คุณผู้ชมเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ
กรณีที่เพจเฟซบุ๊คข่าวสารเมืองปราการวีสองค่ะ
เขาประกาศช่วยหน่อยช่วยตามหาผู้ชายหนึ่งคนอายุสี่สิบปี
กับเด็กผู้ชายอายุเก้าขวบแล้วน้องผู้หญิงอายุสองขวบหกเดือนค่ะ
เนี่ยเขาออกไปจากบ้านเพราะ พ่อไปทะเลาะกับแม่
แล้วถึงขั้นเห็นบอกว่าเอามีดไล่ฟันกันนะคะ
ผู้ชายเนี่ยคนที่เป็นพ่อเนี่ยขับรถโตโยต้าอินโนว่าสีบรอนเงิน
ทะเบียนสี่กไก่สคศเจ็ดสามแปดสามกรุงเทพมหานคร
ออกจากบ้านบ้านแถวบางพลีสมุทรปราการออกไปตั้งแต่บ่ายยี่สิบสองกันยายนนะคะ
นะคะแล้วมีหนำซ้ำที่เป็นประเด็นงอกออกมา
หลายคนตกอกตกใจเพราะเจ้าตัวคุณวรวุฒิเนี่ย
มีการถ่ายภาพภาพนี้ ภาพที่ท่าน้ำแล้วบอกกับญาติว่าจะกระโดดน้ำ
ถ้าหากว่าภรรยาไม่กลับมาก่อนเที่ยงคืน
คือเขาออกจากบ้านไปบ่าย๒๒กันยาใช่ไหม
แล้วเขาบอกว่าถ้าภรรยาไม่กลับมาภายในเที่ยงคืนนะ
เดี๋ยวจะกระโดดน้ำทั้งพ่อแล้วก็ลูกทั้งสองคน
โอ้โหพอมีคนเห็นภาพนี้ภาพท่าน้ำมันก็คุ้นนะ
ก็เลยมีการแจ้งเบาะแสว่าท่าน้ำเนี่ยมันคล้ายกับท่าน้ำวัดบางนานอก ครับ
คล้ายกับท่าน้ำวัดบางนานอกค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็พยายามตรวจสอบให้อีกแรงหนึ่งนะคะ
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนี่ค่ะคุณผู้ชมพบว่าช่วงเวลาสักประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะคะ
ของวันที่ยี่สิบสองกันยานะคุณวรวุฒิขับรถคันนี้
คันที่มีการประกาศตามหาเนี่ยออกมาจากวัดบางนานอก
จอดเทียบทางขึ้นสาลาริมน้ำแล้วเปิดประตูลงมา
อุ้มลูกสาวนี่นะคะอุ้มลูกสาวแล้วก็จูงมือลูกชาย
เดี๋ยวค่อยลำดับภาพไปนะคะ ไปที่ศาลาริมน้ำ ครับ
นี่ค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะหลุดจากเฟรมออกไปเลยนะ
เฟรมกล้องนะคะหลุดหายไปสักประมาณห้านาที
นี่ค่ะอุ้มลูกสาวลงมาแล้วปิดประตูรถค่ะ
แล้วก็ไปหลุดจากเฟรมกล้องไปนะคะ
สักพักหนึ่งห้านาทีทั้งสามคนก็กลับมาที่รถสักประมาณ
ทุ่มห้าสิบนาทีนะคะแล้วก็ขับรถออกไป
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคือพยายามช่วยกันทุกทางแหละ
ในการตามหาเบาะแสนะคะเราไปสอบถามคุณพ่อของนายวรวุฒิ
คุณภัยบูลเล่าค่ะอันนี้จังหวะที่กลับมาที่รถนะคะ
เล่าชนิดที่ว่าน้ำตาคลอเบ้าอะค่ะบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุลูกชายก็คือนายวรวุฒิเนี่ย
ทะเลาะกับภรรยาทะเลาะรุนแรงมากถึงขั้นไหนอะ
ขั้นเอามีดไล่แทงกันจนลูกสะพ้ายเนี่ย
ต้องกระโดดหนีออกทางหน้าต่างแล้วหนีออกจากบ้าน
คราวนี้แหละค่ะลูกชายก็คือนายวรุษเนี่ย
ยิ่งโกรธยิ่งอลวาดแล้วขับรถออกไปตามหา
สักพักหนึ่งลูกชายมาแย่งตัวน้องนัตตี้
ลูกสาวคนเล็กเนี่ยไปแล้วบอกว่าลูกผมอย่ามายุ่ง
แล้วขับรถออกไปรับน้องนนลูกชายคนโตที่โรงเรียน
ไปอ้างกับครูว่าจะพาลูกไปต่างจังหวัด
หลังจากนั้นนายวรวุฒิก็เขียนจดหมายทิ้งไว้
บอกว่าขอโทษพ่อแม่ที่ทำให้หนักใจมาตลอด
ต่อไปนี้อีกสองวันพ่อแม่จะไม่หนักใจแล้ว
นี่ค่ะเขียนจดหมายแบบนี้นะคะโอ้โหเท่านั้นแหละค่ะ
ทีนี้ด้วยความเป็นปู่คุณคุณภัยบูลนะคะบอกว่า

เพราะว่าปกติแล้วลูกชายเนี่ยนายวรวุฒิเป็นคนใจร้อนเอาแต่ใจ
แล้วก็มักจะคิดว่าพ่อแม่ไม่รักจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย
พ่อเนี่ยรักลูกไม่ว่าจะเป็นยังไงพ่อก็รักลูก
ส่วนภรรยาก็คือลูกสะพ้ายของของเขาเนี่ยของคุณภัยบูลเนี่ย
เขาบอกว่ายังติดต่อไม่ได้เพราะว่าหนีออกไปเหมือนกัน
แล้วก็ไม่มีโทรศัพท์ด้วยพยายามโทรไปสอบถาม
พ่อแม่ของลูกสะพ้ายก็บอกว่าไม่ได้กลับบ้าน

กระทั่งคุณผู้ชมช่วงกลางดึกค่ะ
น้องนนหลานชายของคุณปู่ภัยบูล
เอาโทรศัพท์โทรหายายที่อยู่จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็บอกยายว่ายายยังไม่อยากตาย
แล้วร้องห่มร้องไห้นะคะฟังเสียงคุณไพบูลย์เล่าหน่อยค่ะ เขาบอกกับยายเขา ยายหนูไม่อยากตายนะ พ่อจะพาหนูมาตายหนูไม่อยากตายยายร้องไห้ยายเลย ก็อยากจะให้กลับมามาเริ่มต้นใหม่อะไรสิ่งที่แล้วแล้วก็ให้มันแล้วกันไป พ่อไม่ว่าหรอกพ่อไม่โกรธหรอก ถึงยังไงก็เป็นลูกแม่เขาก็เป็นห่วงลูกเขา
ตอนที่นักข่าวของเราเอาไมค์ไป
ต่อสอบถามคุณภัยบูลพ่อของคุณวรวุฒิณตอนนี้
ยังไม่ เจอนะยังไม่เจอวรวุฒิแล้วก็หลานชายหลานสาวนะคะ บอล ครับ หนูอยู่ไหนลูก
รู้แค่ว่าอยู่ปั๊มน้ำมันณตอนนั้นรู้แค่นั้นจริง
ทีนี้เราไปถามคุณแม่ของนายวรวุฒิชื่อว่าคุณปัธมา
ก็บอกว่าคือจริงพยายามโทรศัพท์ติดต่อหาลูกชาย
แต่ลูกชายตอบกลับมาบอกว่าผมจะไม่กลับบ้านไม่ต้องตามมาหา
จะเปลี่ยนเบอร์แล้วก็ตัดสายทิ้งไปเลยนะฮะ
เอาล่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ฉันเล่ามาทั้งหมดล่าสุดค่ะคุณผู้ชม
เกือบเที่ยงคืนที่ผ่านมาเป็นข่าวดีนะคะ
ทีมข่าวได้รับการติดต่อจากคุณแม่ของนายวรวุฒิเนี่ยคุณปัธมาเนี่ยบอกว่า
ลูกชายส่งข่าวมาแล้วบอกว่าตัวเขาเองแล้วก็หลานทุกคนปลอดภัยดี
ตอนนี้อยู่บ้านแม่ยายนะคะแล้วก็ยังไม่ทราบว่าเจอกับภรรยาหรือยัง
แต่อยู่บ้านแม่ยายแล้ว นี่ไงส่งไลน์มาบอกเนี่ยนะ ปลอดภัยก็ดีแล้วค่ะนะ
อย่าทำแบบนี้เลยมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจาคนในครอบครัวเดียวกัน
ของลูกเป็นตัวประกันนะ ใช่ค่ะ ทุกคนเขาเป็นห่วง นะคะ ใช่ครับ